ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีบอกแม่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปหาแฟนนะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
หายไป ยี่สิบสอง วันแม่ตามหาก็ตามไม่เจอ

วันสุดท้ายกลายเป็นศพไปนอนขดในท่อปูนซีเมนในป่าอยู่ที่เพชรชบูรณ์ครับ
ตำรวจภูทรบ้านโคกจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับรับแจ้งว่ามีการไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกซุกเสียชีวิตอยู่ในท่อคอนกรีตที่บริเวณป่า
เป็นป่ามะขามรกร้างในพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสวรรคนนสังหรือว่าตายอายุยี่สิบสามปี
ก่อนหน้านี้ตายเนี่ยหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคมพร้อมกับรถจักรยานยนต์ นะ
เป็นฮอนด้าคลิกสีขาวทะเบียนสี่สี่หนึ่งเพชรบูรณ์
ต่อมามีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ตามหาประกาศคนหายเพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันตามหาและแจ้งบ่อแส

กระทั่งสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมามีคนพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดทิ้งเอาไว้ที่บ้านร้าง
ในป่ามะขามแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งห่างจากบ้านของผู้ตายสักประมาณ ห้า กิโล ก็เลยออกติดตามหาในระแวกนั้นเพื่อจะเจอ
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานตำรวจรับแจ้งว่ามีคนไปพบศพผู้สูญหายแล้ว
ก็คือนางสาวสวรรคกลายเป็นศพถูกซุกในท่อคอนกรีต
ก็เลยประสานแพทย์เวรของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ไปร่วมชนสูตรพลิกศพกัน
ร่วมกับกู้ภัยแล้วก็แจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุไปพบศพผู้เสียชีวิต
นอนขดตัวอยู่ในท่อคอนกรีตขนาดความกว้างหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตร
แล้วในท่อนั้นมีน้ำขังอยู่ราวสักยี่สิบเซนติเมตรได้
สภาพศพเน่าเปื่อยแล้วไม่สามารถตรวจหาได้
เรื่องของสาเหตุหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายก็ยังไม่เจอ
หรือว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ทางด้านนางพายับนนสังอายุห้าสิบสองปีแม่ของผู้ตายก็บอกว่า
ลูกสาวคนนี้เป็นลูกคนที่สองมีลูกสี่คน
และลูกสาวคนนี้มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานกว่าสองปี
ก่อนหน้านี้ราวสองปีเคยกินยาฆ่าตัวตายแต่ช่วยได้ทัน
แล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล
กระทั่งเช้าของวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
ซึ่งเป็นวันที่หมอนัดให้ไปเจอแล้วก็ไปรับยา
ลูกสาวบอกแม่ว่าจะไปขอเงินในรวม
ในรวมเนี่ยเป็นแฟนเขาค่ะอายุสามสิบแปด
ซึ่งอยู่หมู่บ้านถัดไปจากบ้านเขาสักห้ากิโล
เดี๋ยวขี่รถไปหาแฟนก่อนแล้วก็ขี่รถออกจากบ้านไป
จนกระทั่งใกล้เที่ยงในรวมโทรมา
ไหนแฟนบอกจะมาหาผมแล้วเขาหายไปเลยอะแม่
เห็นมาหาผมเลยไม่เห็นมาเลยนะ
เห็นว่าจะเอาเงินไปหาหมอก็ไม่เห็นมาเอาเนี่ยหายไปไหน
แม่ก็บอกว่าจะไปหาแกทำไมไม่ไปล่ะ
แม่ก็ออกตามหาจนทั่วจนไม่เจอคุณผู้ชม
สิบสองวันก็ไม่เจอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้
เช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่หายไปนะครับ
แม่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนลูกจะหายไปสักสองสามวันเนี่ย
ลูกสาวมีปากเสียงกันกับแฟนหนุ่มค่อนข้างหนักเหมือนกัน
วันที่ยี่สิบสองตุลาคมลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอเงินแฟนไปหาหมอ

ผ่านไป ยี่สิบสอง วันจึงไปเจอศพของลูกสาวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
หลังจากที่ชาวบ้านไปพบรถจักรยานยนต์ของลูกสาวก่อนไปจอดทิ้งไว้ในป่าร้าง
แล้วก็เลยตามหากันจนไปเจอศพในท่อคอนกรีตนะครับ
ค่ำเมื่อวานทีมข่าวเราก็ไปหาคุณแม่ไปถาม
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊แฟนของลูกเนี่ยหลังลูกสาวหายตัวไปเนี่ย
ทำไมไม่ออกไปค้นหาแฟนตัวเองเลยอะ
หลังจากที่ลูกสาวหายไปแฟนนุ่มก็ไม่มีท่าทีว่าจะไปค้นหา
แล้วก็มีท่าทีแปลกไปทั้งที่รักกันมากนะ
ทำไมถึงไม่ยอมออกไปค้นหาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแฟนนุ่มหรือเปล่า
ที่เป็นคนทำให้ลูกสาวเขาตายเอาไปฟังเสียงแม่เขานะครับ
คือว่ารักน้องรักน้องรักน้องมากเลย
ตอนนี้กำลังทำใจอะไรทำนองนี้จ้ะ
แต่ทำไมทำไมน้องหายไปเขาไม่สนใจเลยจ้ะ
พอเที่ยงเขาคนชื่อรวมก็โทรมาหาแม่จ้ะ
แล้วคือโทรมาทำไมเขารู้ได้ไงว่าแม่รับและแม่ยังไม่ได้อะไรเลย
เขาก็บอกแม่น้องออกมาหรือยังเอาออกไปนานแล้ว

คือเขารู้ได้ไงว่าเป็นแม่รับโทรศัพท์
ก็น่าสงสัย

น่าสงสัยตามที่แม่บอกเพราะแม่ยังไม่ได้พูด

ต้องการสร้างเรื่องเหตุการณ์ปลอมขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แล้วตัวเองเป็นคนฆ่าน้องหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะนะฮะ

แล้วก็ต้องเอาแฟนนุ่มไปสอบสวนด้วย
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ